พบว่าตอนนี้คนจำนวนมากนั้นสูญเสียโอกาสเนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
รวมทั้งมีการเสนอแนะให้ไทยนั้นเข้าถึงเรื่องของเศรษฐกิจยุคดิจิทัลให้เร็วมากขึ้นด้วยครับ
ธนาคารโลกออกมาเปิดเผยรายงานเรื่องของการพัฒนาโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลตอบแทนทางดิจิทัล
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ แต่ว่ายังมีประชากรอีก สี่พัน ล้านคนนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
ทั้งที่เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นก็กำลังจะเปลี่ยนโฉมโลกธุรกิจ การทำงาน และรัฐบาลธนาคารโลกจึงก็เห็นนะครับว่า
ควรจะเดินหน้าเชื่อมต่อกับประชาชนทุกคน และไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลัง เพราะว่าความเสียหายจากการเสียโอกาสค่อนข้างจะใหญ่หลวงครับ
และเพื่อให้ดำเนินการตามพันธะเรื่องของสัญญาด้านการพัฒนายุคดิจิทัลได้อย่างเต็มที่
ธนาคารโลกจึงเสนอให้ดำเนินการ สอง ประการด้วยกันครับ ได้แก่ หนึ่ง ต้องปิดช่องว่างทางดิจิทัล โดยให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ และต้องเข้าถึงแบบเปิดเผยด้วยนะครับ และปลอดภัย
เพราะว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยของโลกร้อยละ๔
แต่ก็มีประชากรอีกร้อยละหกสิบไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
รัฐบาลไทยจึงต้องเน้นพัฒนาระบบการศึกษา
ด้วยการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้การสอน
เพื่อให้ปรับเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนั่นเองครับ